มีภรรยาเจ้าของร้านคาราโอเกะ

เธอเล่าให้ฟังว่ามีดาบตำรวจนายหนึ่ง

สามีเธอก็ไปทวงทวงค่าเหล้าที่ติดอยู่
พูดจบประโยคปุ๊บโดนยิงใส่เลยนะคะ

คือเหมือนกับว่ามันมีเอกสารที่ไปลงบันทึกประจำวัน

เหมือนกับใส่รายละเอียดเอาไว้ว่า

แต่เธอยืนยันว่ามันไม่ใช่การทะเลาะวิวาส

ด้วยกันแค่ทวงเงินจากดาบตำรวจนายนี้
แต่กลายเป็นโดนยิงตาย

ถูกดาบตำรวจสันติภาพฤทธิอิทธิพัฒน์อายุห้าสิบตำรวจสังกัดสภ.สิงหนคร
ตำแหน่งหัวหน้าป้อมชิงโคใช้ปืนเก้ามมยิงใส่ที่ศีรษะและที่ขา
เสียชีวิตอยู่หลังร้านคาราโอเกะอยู่ริมถนนนะคะที่ตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา
เหตุการณ์กลางดึก สิบสาม พฤศจิกายน
อยู่ริมถนนฝั่งขาออกสายสิงหัดนครระโนธนะคะ
ลักษณะเป็นเหมือนบ้านไม้สองชั้นนะคะชั้นล่างเปิดเป็นคาราโอเกะ
มีพนักงานผู้หญิงที่ร้านสามคนก็ทำงานที่นั่นนอนที่นั่นด้วย
พนักงานที่ร้านทั้งสามคนพาไปชี้จุดเลยนะคะ
จุดที่เป็นจุดเกิดเหตุ จุดที่เอาปืนเก้ามมของดาบตำรวจสันติภาพ
ไปทิ้งฝั่งตรงข้ามหลังจากแย่งปืนเอาไว้ได้
พนักงานที่ร้านบอกแบบนี้คืนเกิดเหตุนายประเนธยืนคุยกับดาบตำรวจสันติภาพ
เพราะว่านายประเนธทวงเงินดาบสันติภาพค้างค่าเหล้าอยู่๘๐๐
ทวงเสร็จปุ๊บพูดจบปั๊บดาบสันติภาพคว้าปืนยิงนายประเนธเลยนะคะ
ยิงสองนัดกระสุนมันเข้าศีรษะกับเข้าขานายประเนธล้มจมกองเลือดนะคะ
คือเหมือนกับยิงไปก่อนนัดหนึ่งแล้วยิงซ้ำอะพนักงานที่ร้านแย่งปืน
แล้วพยายามกระโดดถีบดาบสันติภาพ ดาบตำรวจสันติภาพ
โอ้โหเหมือนกับตะโกนร้องอะค่ะทุกคนก็ทำยังไงดี
คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพราะกลัวว่าดาบตำรวจจะกราดยิงไง
มีปืนไงกลัวว่าจะกราดยิงแล้วตายกันหมดร้าน
ไม่มีแม้กระทั่งว่าทำร้ายร่างกายให้เขาบาดเจ็บ
จงใจเจตนาฆ่าให้ตายเลยใช่ไหม
เสร็จปุ๊บยังหันปืนไปหาคนอื่นนั่นคืออะไร

ถ้าหนูไม่ทำอะไรสักอย่างก็คงจะนอนตายอย่างนี้สามสี่ศพนั่นแหละ
นี่ค่ะเหมือนที่พนักงานที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้บอก
ถ้าทะเลาะวิวาสจริงยิงแค่ขา
ระงับเหตุป้องกันตัวหรืออะไรมันก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ไปยิงซ้ำที่หัวอีกอะค่ะจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่งานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ภรรยาและญาติญาติร่วมกันจัดงานศพ
ทุกคนยังอยู่ในอาการโศกเศร้าร้องไห้เสียใจ
เพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวนางจรุวัลภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่า
ตั้งแต่เปิดร้านคาราโอเกะกันมาเนี่ยนะ
ดาบตำรวจสันติภาพมาดื่มเหล้าบ่อยมาก
ไม่ค่อยจ่ายเงิน ค้างตลอดเลย
ยอดค้างค่าเหล้าล่าสุดในแปดร้อยบาท
ทางดาบตำรวจสันติภาพชอบพูดในลักษณะที่ว่า
ไม่จำเป็นต้องจ่ายหรอกเขาคุมที่นี่
จ่ายทำไมโอ้โหดูสิคะ
ที่สำคัญคือพอไปแจ้งความกับตำรวจ
มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่า
เป็นเหตุทะเลาะวิวาที่เธอโวยวายต้นข่าวเนี้ยค่ะ
บอกมันจะเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสได้ยังไง
สามีเธอไม่ได้สู้อะไรเลยจะไปทะเลาะได้ยังไง
ก็เลยกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรมเธอก็ร้องไห้
ถือเอกสารเนี่ยค่ะมันคือเอกสารที่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
รู้สึกว่าเหมือนเราไปแจ้งความอะไร
รู้สึกว่ามันจะไม่มีความเป็นธรรมให้ด้วยค่ะ
บางทีพอไปแจ้งคนนี้คนบอกว่าไปที่อีกคนนึงอะไรแบบนี้
คือเหตุการณ์นี้ตอนแรกไปโยนไปโยนมาอะไรแบบนี้
วันแรกที่ไปนะคะวันแรกที่ที่พี่ไปนะคะ
ไปถึงเขาบอกว่ามาแจ้งความอะไรทำเหตุการณ์ไว้หมดแล้ว

เราบอกว่าเรามาแจ้งในฐานะภรรยาค่ะ

ด้วยความที่ว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจในพื้นที่

เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและกลัวจะไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องกับใครจริง
เป็นคนใจดีรักเพื่อนฝูง
ส่วนผู้ก่อเหตุมาดื่มที่ร้านมาเมาที่ร้าน
มาหาเรื่องคนในร้านคาราโอเกะบ่อยมาก
เป็นตำรวจมาดื่มเหล้าไม่จ่ายเงินมาทะเลาะอยู่ในร้านนะคะ
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมเรื่องนี้มันเงียบทำไมไปลงบันทึกประจำวัน
ลงเอาไว้ว่าทะเลาะวิวาสทำไมเหมือนแบบ
เรื่องมันไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่
ภาพขวามือคือดาบตำรวจที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาบอกว่า
สั่งให้ดาบตำรวจสันติภาพผู้ก่อเหตุตามภาพขวามือเนี่ยค่ะ

ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ก็คือหลังเกิดเรื่องดาบตำรวจสันติภาพก็ไปมอบตัว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขากังวลใจอะค่ะ ครับ